คราวนี้มีทั้งบ้านทั้งวัดทั้งอพาร์ทเมนต์มากันหมดเลย

ขโมยขโจรเป็นสามพ่อแม่ลูก
เข้าไปก่อเหตุในวัดเลยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ตอนนี้สังคมออนไลน์ของเชียงใหม่เขาแชร์กัน
คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปนาทีที่สามพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เข้าไปในวัดโลกโมลี
ที่ถนนมณีนพรัฐที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
แล้วดูสิไปหยิบเงินจากต้นกระถิ่นในวิหารนะคะ

ระหว่างที่ขโมยเงินเนี่ยมีลูกมาด้วยนะคะ
ลูกใส่เสื้อมีฮูตสีเหลืองพ่อก็อุ้มมา
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามออกไป
เรื่องนี้นะคะพระครูภัยบูลเจติยานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลี

ว่าจริงแล้วไม่ได้อยากจะแจ้งความเลย
เพราะว่าสงสารเด็กที่ใส่เสื้อสีเหลือง
คนนี้ยังเล็กอยู่เลยยังไม่รู้เรื่องรู้ราว
แต่ก็มีการแจ้งเรื่องไปยังตำรวจแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เนื่องจากวัดเนี่ยที่นี่วัดเขาเป็นวัดเปิดอะค่ะ

แล้วก็บางทีใครจะเดินเข้าเดินออกแล้วไปขโมยแบบนี้เนี่ยนะ
ต่อกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมจากวัดเราไปกันที่บ้านที่สุโขทัยบ้างค่ะ
อันนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้เหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้ที่สวมกางเกงดำเสื้อแขนยาวเสื้อสีดำ

เขาใส่ผ้าปิดปากอำพลางใบหน้ามาด้วย

เป็นมอเตอร์ไซค์ของนางพัชราพรภูลขำ

แล้วดูสิทำทีเหมือนรถตัวเองเลย
ขี่ออกไปเกิดเหตุการณ์ช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเจ้าของรถ
เขาก็ไปซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัย
พอกลับมาถึงบ้านก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้าน
ทีนี้กุญแจเสียบคารถอยู่เลยค่ะ
หลังจากนั้นคนร้ายก็มาขี่ไปเลย

ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะคะ

เป็นนาทีที่คนที่เดินผ่านหน้ากล้องเนี่ย

นายทรงวุฒิสุมาลีใส่วิกผมแล้วก็เดินมาดูลาดเหลา
หลังจากนั้นดูสิคะเห็นเงาสะท้อนจากกระจกไหม

เขาขโมยรถจักรยานยนต์
ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน
และผู้ต้องหาก็ถูกรวบตัวได้
ตอนที่กำลังหมั่วสุมเสพยาอยู่ในบ้านพัก
ที่ถนนกะโรมตำบลโพเสด็จนะคะ
ตอนที่ถูกจับกลุ่มตัวได้ก็สารภาพนะ
ว่าเข้าไปก่อเหตุไปขโมยรถจริง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนเข้าไปจะขโมย
เห็นว่ามอเตอร์ไซคันนี้มันไม่ได้ล็อกคอไง
ส่วนทางด้านผู้เสียหายคือนางนุชการช่วยชูวง
ก็เดินทางไปดูรถที่ถูกตรวจยึดมาได้นะคะ
พบว่าคนร้ายเนี่ยเขาเอารถมอเตอร์ไซคันนี้

เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ไม่ให้จับได้
แล้วก็ถอดกระจกรถออกเปลี่ยนป้ายทะเบียน

แล้วก็บอกขอบคุณตำรวจด้วยที่จับตัวคนร้ายได้

ไปลงทุนทำสีใหม่ซื้อใหม่ง่ายกว่าไหม
ขึ้นชื่อว่าขโมยขึ้นชื่อว่าโจรนะ